แต่ที่ปราจีนบุรีนะครับไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง ลอยอยู่ในแม่น้ำบางประกงนะฮะ
แต่เป็นพื้นที่ปราจีนบุรีอืมนี่ฮะชาวบ้านไปเจอนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปก็นำศพขึ้นมาแล้วก็ตรวจพิสูจน์เบื้องต้นกันเนี่ยมันมีปริศนาอยู่
เพราะว่าคอของผู้ตายเนี่ยลักษณะมันหักแล้วมันหมุนได้รอบเลย
มีนิ้วถูกตัดจนเกือบขาดอีกเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
จะเสียหลักพลัดตกน้ำหรือว่ากระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
หรือว่ามันเป็นฆาตกรรมอำพลางอะไรยังไงนะครับ นี่หน่วยกู้ภัยนะครับ
นำศพนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำบางประกงในพื้นที่ท่าน้ำวัดมะกอกศรีมาราม
ที่หมู่ห้าตะบนรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสภ.เมืองปราจีนบุรีก็มาตรวจสอบ
หลักฐานที่เจอเนี่ยในศพที่ลอยน้ำมามีกระเป๋าสตางค์นะครับ
และมีบัตรประชาชนกับมีใบขับขี่อยู่ด้วย เป็นใบขับขี่รถยนต์สาธารณะ
ชื่อนายสุทัศน์ศรีวัฒนะ ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่เสียชีวิตก็เป็นสภาพขึ้นอืดแล้วนะในชุดเสื้อยืดสีเขียวกางเกงยีนขายาว
นี่คือร่องรอยที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับคาดว่าผู้ตายมีอาชีพขับรถแท็กซี่
พอตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยจากการชนะสูตรเบื้องต้น
พบว่าที่คอนะคอเนี่ยลักษณะคอหักหมุนได้รอบ
นิ้วโป้งข้างขวา ของนายสุทัศน์ที่เสียชีวิต
มีรอยแผลเหมือนกับถูกของมีคมบาดจนถึงกระดูกนะฮะเวอะหวะจนเกือบขาดนะครับ
นี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
เพราะไม่คุ้นหน้าไม่ใช่คนในพื้นที่แน่
นี่เป็นที่นิ้วนะฮะที่เกือบขาดไปถึงกระดูกเลยนะครับ
ลักษณะของการถูกของมีคมบาดเข้าไป
เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อญาติแล้วฮะตามบัตรประชาชนกับใบขับขี่ที่มีอยู่
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเจอศพนะครับริมแม่น้ำบางประกงที่ปราจีนบุรี
มีชุมชนอยู่สองฝั่งแม่น้ำนะครับมีวัดแล้วก็มีบ่อกุ้งอยู่ริมน้ำด้วย
ชาวบ้านที่เจอศพบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าวันนั้นเนี่ยที่เจอศพเนี่ยเธอกับสามีรดน้ำต้นไม้อยู่ริมแม่น้ำ
มีชาวบ้านพายเรือตกกุ้งเห็นศพลอยมาติดที่หัวเรือ
ส่งกลิ่นเหม็นเลย ก็รีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยกัน
ไม่มีใครคุ้นหน้าผู้ตายนะฮะ คือชาวบ้านบอกว่ากลัวแล้วก็ตกใจมาก
มีศพลอยผ่านแม่น้ำหน้าบ้านเนี่ยบางคนบอกเป็นโรคหัวใจเนี่ย
หัวใจแทบวายหลังเจอศพนี่หลายคนไม่กล้าออกมานั่งเล่นริมน้ำเลยนะครับ
ก็ก็ตกกุ้งอยู่สาวกุ้งอยู่แล้วหัว ตัวคนที่จมน้ำน่ะมาติดหัวเรือ
ว่าอย่างนั้น มันก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้สนใจแล้วเนอะ
มันก็บอกว่ามันเหม็นอะไรมันว่าอย่างนี้
แล้วมันก็เลยบอกบอกกับแฟนว่าแฟนกำลังลดน้ำต้นไม้อยู่
บอกว่าศพศพศพว่างั้นไม่ไม่เห็นไม่รู้นะไหมคะ

เออ ไม่ไม่เห็นไม่รู้หรอก เพราะป้าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปดู
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสินธรรมรงศรีสุดภูมิกับการสพมปราจีนบุรี
ให้ข้อมูลกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากที่เจอศพลอยน้ำและตรวจสอบว่าคือนายสุทัศน์นะครับ
ตำรวจก็ติดต่อไปยังครอบครัวก็คือภรรยากับลูกของผู้ตาย
ทำให้ทราบว่าความจริงแล้วผู้ตายก็เป็นชาวปราจีนบุรีนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไปค้าขายอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เพราะว่านายสุทัศน์มีปัญหากับเครือญาติแล้วก็บ่นกับลูกกับเมียบอกว่าอยากจะหาทางออก
อยากจะแก้ปัญหาด้วยความตาย จากนั้นก็หายไปจากบ้านตั้งแต่วันที่หกธันวาคม
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีผู้มาเจอศพลอยอยู่ในแม่น้ำก็สอดคล้องกับทางพิสูจน์หลักฐานนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยแม้ว่าคอจะหมุนได้รอบ หรือว่ามีร่องรอยลักษณะนิ้วเนี่ยถูกบาดถึงกระดูก
แต่เบื้องต้นไม่ใช่เหตุฆาตกรรมนะฮะอาจจะเป็นร่องรอยที่เกิดจากช่วงเวลาของการลอยน้ำมาของศพก็ได้
เดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดจากทางนิติเวทด้วยนะครับ ภรรยาบอกว่าภรรยาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ
บอกว่าสามีหายออกไปจากบ้านตั้งแต่บ่ายสองโมงวันจันทร์ที่หกธันวาคม
เป็นเสื้อผ้าชุดเดียวกับที่เจอศพเลย นะ ค่ะ
ปมเหตุที่สามีหนีออกจากบ้านเพราะว่าเครียดเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินมรดก
มีปัญหาขัดแย้งกับพี่น้องมาหกเดือนแล้วสามีเคยบอกว่าอยากจบชีวิต
อยากจบปัญหา จบชีวิตซะปัญหาจะได้จบ ซึ่งก็มั่นใจว่าสามีเนี่ย

บ่นมากเรื่องนี้บ่นทุกวันตลอดทั้งวัน
แล้วก็กลายเป็นคนเงียบกลายเป็นคนจากเงียบอยู่แล้วก็เงียบไปอีก
แล้วก็กลายเป็นซึมซึม แล้วก็จะพูดแต่ว่าอยาก
ก็คือถ้าเกิดมันจบปัญหาไม่ได้จริงก็อยากตาย

ใช่ เขาบอกว่ามันจะได้เป็นมรดกเลือด
ก็พูดคำนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่ไม่ใช่
ถูกลงไปฆ่าไม่ใช่
คือยังไงครอบครัวก็เชื่อว่าเขา ไม่มีไม่มีเพราะเขาเป็นคนไม่กินเหล้า
ไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่ได้สังสรรค์ไม่ได้อะไร
ก็คือเช้ามาอยู่ก็คือทำกิจการเย็นมาก็
เข้าบ้านอาบน้ำนอนจบแค่นี้เอง
ก็อยู่ใช้ชีวิตกันมาอย่างนี้เป็นตลอด
แต่ว่าตอนนี้กำลังรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนของทางนิติเวชก่อนนะฮะ ค่ะ